เทศบาลเมืองกำแพงเพชรเนี่ยเขาจัดทำขึ้น
แล้วก็ที่สำคัญเป็นการวาดรูปกล้วยไข่

เขาบอกว่าเอาถังขยะเก่ามาทำแบบนี้
ก็สวยงามขึ้นใช่ไหมแล้วก็ประหยัดงบประมาณ
ที่จะต้องไปซื้อถังขยะเพิ่มเติมอีก
มันไม่ได้ชำรุดอะไรเอามาทำใหม่ก็น่าใช้แล้ว
เอามาล้างขัดถูให้สะอาดหน่อย
แล้วก็เตรียมลงสีวาดภาพลงไปนะครับ
ก็จากสภาพถังขยะเก่าไม่น่าใช้ในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร
นำไปวางไว้บริเวณหน้าอาคารบ้านเรือนร้านค้า
หน่วยงานราชการต่างก็ถูกชาวบ้านต่อว่าแล้ว
ไม่สวยเลยมาวางไว้หน้าบ้านฉันเนี่ย
แล้วก็ไม่อยากให้เอามาวางเลยมันไม่สวยจริงไหมคุณ?
เวลาถังขยะบาง ทีมาวางหน้าบ้าน เออรู้เลยว่าขยะเขียนว่าขยะ ดูออกแล้วขยะ ใช่
เขียนว่าขยะเลยนะฮะแต่ว่าทางเทศบาลเขาเกิดไอเดีย
นำถังขยะเก่าทั้งหมด ห้าร้อย ใบมาปรับใช้ใหม่นะครับ
โดยให้นายทรงพลหมอกคำพนักงานจ้างฝ่ายรักษาความสะอาด
ส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองกำแพงเพชร
ที่เขามีความสามารถในการวาดรูปพร้อมกับพนักงานลูกจ้างหลายคนเนี่ย
นำถังขยะเก่าคุณดูสิล้างทำความสะอาดใหม่
มาวาดเป็นน้องกล้วยหอม บีหนึ่ง บีสองอะไรนั่นนะฮะ น่ารัก
แล้วก็วาดเป็นรูปการ์ตูนต่างรวมทั้งกล้วยไข่
ซึ่งเป็นผลไม้ประจำจังหวัดกำแพงเพชร
ลงบนถังขยะอย่างสวยงาม
โดยการนำสีน้ำเงินสดทาลงบนถังขยะทับไปทั้งใบอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็นำแบบการ์ตูนรูปกล้วยไข่ปลอกเปลือก
มีหูมีตาจมูกคิ้วหลากหลายรูปแบบไปวางลงบนถังขยะ
ก่อนจะลงสีสันแบบนี้นะครับ
ก็เลยอะไรรู้ไหม ตัดกันสี ตัดกันนะครับอืมอ๋ อ
ก็เลยสวยงามแปลกตาแตกต่างจากถังขยะทั่วไป

รวมทั้งยังทำให้ชาวบ้านเด็กและก็เยาวชนช่วยกันรักสิ่งแวดล้อม
ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางคือสะดุดตาคุณเห็น
แล้วก็เออน่ารักดีอยากเข้ามาทิ้งนะครับ
ซึ่งประชาชนบางส่วนก็บอกมาบอกว่าบอกมาบอกว่าอยากได้ถังแบบนี้อีก
แล้วก็เขากำหนดมาเลยนะประชาชนบอกเอาถังรูปกล้วยไข่นะ

มีถังรูปกล้วยไข่แบบนี้นะครับนี่เขาออกแบบก่อนนะครับ
แล้วก็วาดลงบนถัง สั่งเป็นรูปอื่นได้ไหม?